นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยเจ็ด บ้านหนองไม้แดงเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ คว้าชนะเลิศระดับชาติ
จากการที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยเจ็ด บ้านหนองไม้แดงเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่งเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ จังหวัดน่านระหว่างวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ซึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิท
ชนะเลิศระดับชาติ การจัดสวนถาดแบบแห้ง ชั้นป สี่ ถึงชั้นป หก รวม หก รางวัล นางสุภัทราฉิมพลีสวรรค์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยเจ็ด เผยว่า
ทางโรงเรียนได้เป็นตัวแทนของจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด เจ็ด รายการ
ทุกรายการที่เข้าร่วมแข่งขันทำสุดความสามารถ

เป็นที่ภาคภูมิใจและเป็นเกียรติแก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยเจ็ดบ้านหนองไม้แดงเป็นอย่างมาก